ไปดูที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยค่ะ
พี่ชายคนนึงทนไม่ไหวแล้ว
น้องชายเสพยาบ้าติดยาอย่างหนักคลุ้มคลั่งถึงขั้นบอกว่า
ขู่จะฆ่ายกครัวพี่บอกทนไม่ได้แล้วทนมานาน
ตอนนี้น้องชายยังอาการสาหัสอยู่เลยค่ะ
ตำรวจภูทรกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีก็ต้องรีบไปตรวจสอบเหตุ
มีผู้บาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านใหม่ชัยมงคลตำบลหนองว่าในอำเภอกุมภาวะปี
นายกิติรัฐสุวัยยี่สิบห้าปีคือผู้บาดเจ็บค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนแก๊ปเข้าขมับขวาอาการสาหัสนอนอยู่บนเตียงไม่ได้สติเลยนะคะ
สอบสวนทราบว่าคนที่ยิงเนี่ยก็คือพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
นายชนะภัยแสงส่องอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เพราะไม่พอใจที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยเมายาและขู่ฆ่าแม่และครอบครัว
ในที่เกิดเหตุมีอาวุธปืนแก๊ปสั้นอยู่สองกระบอกวางอยู่บนที่นอนด้วย
มีกองเลือดอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนแล้วก็มีรอยเลือดเป็นทางยาวบริเวณหน้าบ้านนะคะ
นางวิรัติสิมมาวัยหกสิบสามปีแม่ของ นายกิติผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นแม่ของคนที่ยิงด้วยค่ะ
ให้การบอกว่ามีลูกสามคน แต่ได้รับผู้บาดเจ็บก็คือนายกิติเนี่ย
ซึ่งเป็นลูกของน้องชายมาเลี้ยงเป็นลูกตั้งแต่เกิด ซึ่งนายกิติเนี่ยเกเร
มักจะซื้อยาบ้ามาเสพเป็นประจำเที่ยวเตรดื่มเหล้าทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้
หนักใจอะค่ะหนักเข้าหน่อยเมายาบ้าก็ขู่เผาบ้าน
ขู่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ชาวบ้านเขาเอือมระอากันไปทั้งแถบ
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุนายกิติเนี่ยเสพยาบ้าแล้วก็กินเหล้าจนเมา
ไม่ได้นอนมาสองคืนแล้วแถมยังจะขอเงินแม่ไปซื้อเหล้ามาดื่มอีก
แม่บอกแม่ไม่มีเงินให้คราวนี้แหละค่ะคลั่งเลยอารวาส
บอกจะฆ่ายกครัว นายชนะภัยพอรู้ถึงพฤติกรรมน้องชาย
ก็เข้าไปคุยก่อนนะ แต่ไม่รู้คุยท่าไหนสักพัก
ได้ยินเสียงดังปั้ง พอวิ่งไปดูเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นนายชนะภัยเนี่ยเดินออกมาจากห้องนอนน้องชาย
แล้วก็สภาพก็อย่างที่เห็นก็คือนายกิติขออนุญาตเบลอภาพนะคะ

ตีนมีมือสุผู้สุคนว่าซั่นใหญ่เลี้ยงใหญ่แล้วก็มีคุณแน่แหม่พะนะ ผู้อ้ายบ้านนะอืม
เถียงกันไปหลายความเติบพุ่นละจนว่าได้ศูนย์พุ่นละ
ได้ยินแต่เสียงปืนมันก็ย่างออกไปรถไหม
นายชนะภัยเองก็ยอมรับสารภาพนะคะว่า
พอแม่โทรหาบอกว่าเอาไงดีลูก
น้องเมายาบ้าเนี่ยขู่จะยิงจะฆ่าท่าเดียวเลย
ก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาแม่เลยค่ะ
กะว่าจะไปพูดคุยสั่งสอนให้น้องหยุดพฤติกรรม
แต่กลายเป็นยิ่งทำให้น้องคลั่งหนักกว่าเดิมนะคะ
ท้าทายบอกจะฆ่าให้ตายให้หมด
ก็เลยตัดสินใจทนไม่ได้หยิบปืนที่วางอยู่บนที่นอน
ยิงเข้าไปที่ขมับของน้องเลยค่ะ
ซึ่งตำรวจก็นำตัวนายชนะภัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ